สำหรับคนที่ไม่ได้ไปนั่งเฝ้ารอเพื่อผ่านเข้าจุดคัดกรอง
ในการที่จะไปนั่งร่วมในพระราชพิธีนี้เนี่ยนะคะ
หลายคนก็เลือกที่จะเดินทางไปชมในระยะที่ใกล้

ซึ่งก็จะได้รับความสะดวกจากขอสมก.
เพราะว่าขอสมกรเองเขาก็มีการให้บริการรถโดยสาร
ของบขศรถร่วมบริการแล้วก็รถตู้
โดยขอสมกคาดการณ์ว่าน่าจะมีประชาชนใช้บริการนับแสนคนเลย
และนอกจากรถของทางฝั่งขอสมกเองแล้ว
ภาครัฐก็ดีภาคเอกชนก็ดี

ร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะเอารถมาบริการให้กับประชาชนทุกคน
เพื่อที่จะส่งคนไปใกล้กับมณฑลพิธีท้องสนามหลวงให้ได้มากที่สุดนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้กันจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
รถโดยสารนำประชาชนจากทั่วสารทิศ
มาส่งที่สถานีขนส่งหมอชิด
ร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
แพร่พิไลชาวสระบุรีเลือกเดินทางวันนี้
เพราะต้องการจะเข้าสู่พื้นที่ได้ใกล้พระราชพิธีให้ได้มากที่สุด
เธอเห็นภาพข่าวการมาค้างคืนโดยไม่มีที่พัก
ยอมรับว่าอาจจะลำบากบ้าง
เพราะฝนตกลงมาเป็นอุปสรรคแต่ก็ไม่รู้สึกท้อใจ
กำลังใจสำคัญคือธนบัตรฉบับราคา เจ็ดสิบ บาท
ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

อยากมาให้ใกล้ที่สุด
ที่ส่งส่งเสด็จท่านท่านกลับสวรรค์
เอารูปมาอย่างน้อยก็ได้กลางคืนคืนนี้
คืออย่างน้อยก็ได้กอดลูก
ถ้าพูดถึงว่าท่านลำบากก็ได้กอดลูกก็ยังดี
ดาบตำรวจชาวพึ่งพันธ์มาจากจังหวัดชัยนาท
จะไปสนามหลวงพร้อมด้วยสัมภาระที่ไม่มากนัก
เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญคือ
สร้อยคอที่ห้อยเหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ดาบตำรวจชาวบอกว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต
ความจงรักภักดีและความความรักจากที่ที่เรามีต่อท่านนะครับ
ถึงลำบากไงก็จะต้องมาเพื่อเพื่อให้ใกล้ชิดที่สุดที่จะทำได้
ถึงไม่เข้าก็อยู่ข้างนอกก็ยังดี
รอบนอกก็ยังได้มาดูใกล้ไกลก็ต้องมองเห็นให้ได้
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของพระศกกรณิกรชาวไทย
ให้เดินทางไปได้ใกล้มณฑลพิธีท้องสนามหลวงมากที่สุด
ขอสมกขอความร่วมมือจากสมาคมผู้ประกอบการรถสามสิบ
หรือรถรับจ้างไม่ประจำทาง
และบริษัทล็อกเล่นำรถบัสไฟฟ้ามาให้บริการเพื่อวิ่งเสริม

รองรับประชาชนได้กว่า หนึ่งหมื่น คน
และสำหรับรถชัตเติ้ลบัตรที่สถานีขนส่งหมอชิด
ที่นี่นะคะจะนำประชาชนไปส่งอย่างแยกวิสุทธิกษัตริย์ค่ะ
และที่สำคัญนะคะสำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้
รถเหล่านี้จะมีบริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สำหรับแผนการรองรับประชาชนทั้งไปและกลับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
รถชัตเทิลบัสจะพร้อมให้บริการรับคนกลับ
จากแยกวิสุทธิกษัตริย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขอสมกเป็นระบบขนส่งสาธารณะเพียงระบบเดียว
ที่สามารถที่จะเข้าไปถึงในบริเวณ งานพระราชพิธีได้
เพื่อที่จะเอามาส่งให้เครือข่ายในลักษณะเป็นฟีดเดอร์
ซึ่งในในด้านการเตรียมการเนี่ยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะมีเฉพาะเฉพาะในจุดนี้นะครับ
เดินรถระหว่างหมอชิดสองไปวิสุทธิกษัตริย์
จะมีรถโดยสารไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับซึ่ง
แล้วก็จะเดินรถตั้งแต่เวลาตีห้านะครับ
แล้วก็จะให้บริการพี่น้องประชาชนตลอดทั้งคืน
เขตการเดินรถที่แปดยืนยันว่า
หากในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ความต้องการของประชาชนที่ต้องการเดินทางออกจากท้องสนามหลวง

เพื่อให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน